อย่าเพิ่งลืมนะฮะคดีอดีตผู้กำกับโจ้
เพราะว่าวันนี้มีประเด็นสำคัญเกิดขึ้น
ที่บันทึกข้อมูลเนี่ยนะฮะ คลิปลับอยู่ในนั้น
เป็นคลิปลับของอดีตภูมิกับโจ้
เขาไปเข้าพบคณะกรรมการสอบสวนวินัยคดีคลุมถุงดำ
ขณะที่รองเจรตำรวจนะครับบอกว่า
หลังจากได้ข้อมูลเตรียมจะแจ้งข้อหากับตำรวจทั้งเจ็ดนาย

ทนายตั้มไปเข้าพบรองเจรตำรวจแล้วก็พนักงานสอบสวน
เขาไปให้ปากคำในประเด็นคลิปของพันธุ์ตำรวจเอก
ทิติสันอุทธนผลอดีตภูมิกับโจ้
สภ.เมืองนครสวรรค์นั่นนะนะฮะเอา thumb drive ไปครับนะฮะที่บรรจุข้อมูล
เขาบอกเป็นคลิปวิดีโอนะครับซึ่งมีการอ้างว่าเป็นหลักฐาน
พฤติการของกลุ่มตำรวจฝ่ายปราบปรามสพเมืองนครสวรรค์ทั้งเจ็ดนาย
ทนายสิทธาเปิดเผยสั้นบอกว่าก่อนให้ปากคำวันนี้นะ
มาด้วยความสดใสเลยตัวเองไม่กังวลใจอะไรเลย
แล้วจะให้ข้อมูลกับตำรวจในคดีอดีตภูมิกับโจ้
ส่วนจะเปิดเผยข้อมูลกับสื่อได้หรือไม่นั้นตำรวจจะเป็นคนตอบ
รายละเอียดทั้งหมดนะฮะโดยคณะทำงานจะรวบรวมพยานหลักฐานให้แล้ว

ข้อหากับตำรวจทั้งเจ็ดนายภายในเรือนจำซึ่งจะให้สิทธิตำรวจทั้งเจ็ดนาย
สามารถชี้แจงข้อที่จริงได้ทุกเรื่องแต่ยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายซึ่งการตรวจสอบครั้งนี้นะครับ
คณะทำงานของเขาเนี่ยนะฮะของทางตำรวจเนี่ย
เน้นไปที่การตรวจสอบเพื่อลงโทษทางวินัยโดยไม่เกี่ยวข้องกับคดีอาญานะครับ
ทนายสิทธานะครับหรือว่าทนายตั้มเนี่ย
ปฏิเสธที่จะบอกที่มาของคลิปนะฮะ นะครับ
บอกว่ามันไม่เป็นอุปสรรคต่อการสอบสวนหรอกเนื่องจากตำรวจมีขั้นตอนการสอบสวน
แล้วก็มีพยานหลักฐานอื่นเยอะแยะครับ นะครับเรื่องนี้ต้องชื่นชมนะครับชื่นชมทางตำรวจหลังจากที่ผมเปิดเผยคลิปไปนะครับท่านผบตรเนี่ยได้มีการสั่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีอาญาคดีชันสูตรหรือคดีวินัยเนี่ยมันเดินไปไวมากในเรื่องของวินัยเนี่ยนะครับสอบไปเนี่ยของผมเนี่ย เป็นน่าจะเป็นปากสุดท้ายแล้วก็คงจะจบ
แล้วนะครับก็เหลือก็ทางฝ่ายนั้นชี้แจงมาในส่วนคดีอาญาเนี่ยก็ได้มีการโอนเรื่องให้กับกองปราบทำนะครับแล้วก็ ส่งเรื่องไปปปช ตามกระบวนการปปชก็ส่งกลับมาแล้ว
ตอนนี้ตำรวจก็จะต้องเร่งสรุปสำนวนนะครับเพื่อจะส่งฟ้องศาลอาญาทุจริตต่อไป
ในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยเราทำโดยโดยละเอียดเลย
เพราะฉะนั้นคลิปทุกคลิป ที่จะมีทางสื่อก็ดีหรือไม่มีก็ดีเนี่ยเราต้องรวบรวม
ประเด็นคือเราต้องยืนยันให้ได้ว่า ในคลิปนั้นเป็นใคร
คือเราจะเน้นในเรื่องของการปกครอง เน้นของพฤติกรรมของของตำรวจเป็นหลัก